เดี๋ยวเราไปดูเหตุวิวาทะที่เกิดขึ้น
จากการขับขี่บนท้องถนนกันหน่อยนะคะ
มุมหนึ่งขับรถสีแดง

ค่ะ โชว์ปืนทำไม แล้วด่าคนข้างทางไม่ถูกต้องจะด่า คนมันผิดได้แต่หากจะด่า คนบอกเตือนกันได้ อ้าวแล้วไม่ถูกขับรถอย่างเงี้ย แล้วโชว์ปืนทำไมเอาปืนมาทำไม ถามว่าปืน
มาทำไมชักปืนทำไม ทำไมแค่ด่านี้ต้องเอาปืนมาโชว์ด้วยเหรอ คุณด่าคนทำไมคุณมีสิทธิ์ด่าคน
ใบอนุญาตมีเปล่าไอ้ปืนอะฮะ

เด็กนี้ไอ้เขามีปืนอยู่ว่าอย่าทำแบบนี้
เอ่อ
คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นคลิปที่ตอนนี้ชาวเน็ต

ออนุญาตอธิบายให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพแบบนี้นะคะ
คนที่ถูกถ่ายคลิปเนี่ยขับรถสีน้ำเงิน
แล้วเป็นคนที่เอาปืนมาโชว์
ส่วนคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยขับรถสีแดงมากับลูกมากับภรรยา
ภรรยาถ่ายคลิปแล้วเป็นคนเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในอินเตอร์เน็ต
แล้วก็มีการตั้งคำถามถามหาคนขับรถคันสีน้ำเงินคันนี้เนี่ยนะคะ
ทีนี้ระหว่างที่เขามีการทะเลาะวิวาดกัน
ประเด็นก็คือพอเขามีปัญหากันน่าจะเป็นเรื่องของการขับขี่รถ
พอมาถึงจุดหนึ่งซึ่งอยู่ในคลิปเนี่ยแหละเราเห็นเลยนะคะ
ปรากฏว่าคือผู้ชายที่ขับรถคันสีแดงแล้วก็เป็นเจ้าของคลิป

คันสีน้ำเงินเนี่ยก็พยายามว่าอ้าวคุณมาด่าผมก่อน
คันสีแดงเนี่ยก็พยายามบอกว่าเอาแล้วคุณเอาปืนมาโชว์ทำไม
ก็มีการตั้งคำถามกันแบบนี้เนี่ยนะคะและสุดท้ายตัดสินใจ
เอาคลิปมาโพสต์ลงในโซเชียลค่ะ
ทีนี้ถามว่าชาวเน็ตเนี่ยเขาว่าไงนั่นสิ
แสสังคมเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยนะ

คนที่มาโพสต์เนี่ยก็คือคนขับรถสีแดงนะคะ

ชาวเน็ตแล้วก็สังคมออนไลน์แสดงความคิดเห็นคือ
ตำหนิเจ้าของคลิปนะคะบ้างก็บอกว่า
โชคดีแค่ไหนแล้วที่คู่กรณีไม่ยิงสวนออกมา

ที่คนขับรถคันสีแดงแล้วเป็นเจ้าของคลิปเนี่ย
ท้าทายให้คนขับรถคันสีน้ำเงินที่เขาโชว์ปืนอยู่

แต่ว่าในรถได้ยินเสียงเด็กเหมือนกันนะ
คือคันสีแดงเขามีเด็กด้วยมีผู้หญิงด้วย
แล้วเขาท้าทายบอกว่าให้ยิงมาเลย
ทีนี้ชาวเน็ตบอกว่านี่คุณนี่คือคุณกล้ามากอะ

ในรถของคุณมีทั้งลูกทั้งเมียของคุณอยู่นะคะ
โชคดีมากที่คู่กรณีของคุณไม่ยิงสวนออกมา
ไม่น่าทำแบบนี้ไม่ควรที่จะยั่วยุ
ถ้าเกิดว่าไปยั่วเขาแบบนี้มันอาจจะเกิดเรื่องของการบันดาลโทษะ

ปืนนัดเดียวมันโป้งแล้วมันคือมันตัดสินไปแล้วอะค่ะ
ตอนนั้นคือลูกปืนมันไม่กลับไปไม่ได้แล้วนะคะ

ข้อความที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กระแสตีกลับ

ไปเลยตอนนี้ใครจะเข้าไปดูไม่เจอแล้วนะคะ

กระแสสังคมมันตีกลับตัวคุณเองเรื่องนี้

คือควรที่จะสงบสติอารมณ์นะ

ปืนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเออจะมาโชว์แล้วก็จะมาข่มขู่กันนะฮะ

แล้วที่สำคัญเวลาคุณไปถ่ายอะไรมา

ทีนี้เนี่ยพอกระแสสังคมมันตีกลับมาเนี่ยเห็นไหมอายปิดเฟสหนี

ใช่ค่ะเพราะว่าคนในโลกโซเชียลมีเดีย
เขาก็มีความคิด ช่วยกันคิดนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ